อีกหนึ่งแนวทางราคาหมูแพงราคาแรงนะครับ
ก็เลยมีคำแนะนำว่าหนีจากหมูไปเจอไก่
หนีจากไก่ไปเจอไข่แพงหมดเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้เราจะหนีไปทานอะไรดีไปมา
หนีไปทานแบบนี้ไหมฮะไปทานจราเข้เนื้อพี่เข้ฮะ
ราคาถูกกว่าหมูสามเท่า
ตอนนี้หมูเนี่ยโลละสองร้อยกว่าใช่ไหม
ครับหากทานเนื้อเข้โลละเจ็ดสิบเท่านั้นเอง
ไปมาคนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยได้เลยเหรอ

บอกประกาศขายเนื้อจราเข้โลละเจ็ดสิบ
คนกดไลค์กันใหญ่เลยถูกใจสิ่งนี้

เพราะว่าราคาเนื้อหมูตอนนี้มันแพงหูฉี่เหลือเกิน
เฮียศักดิ์เจ้าของฟาร์มคนนี้เหรอเฮียศักดิ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ภาพเพื่อประกอบเพื่อกัน
หารือกัน เฮียศักดิ์บอกว่าราคานี้เป็นราคาส่งหน้าฟาร์มนะ ค่ะ
หากซื้อ สามสิบ กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยจะขายเนื้อจระเข้โลละ
แต่หากซื้อแบบปลีกซื้อแบบตามร้านตลาดทั้งหลายเนี่ย

ไอ้คำว่าเจ็ดสิบเนี่ยมันถูกกว่าเนื้อหมูตอนนี้สามเท่า
แต่หากเราซื้อเองตามบ้านตามเรือนเนี่ยโลละร้อยห้าบาท
มันก็ยังถูกกว่าหมูครึ่งอยู่ดี
แล้วไปมาช่วงนี้เอาเนื้ออะไรมาขาย
เนื้อที่เป็นช่วงตัวกับช่วงหางบ้องตรงบ้องตันก็เอามาขายเหมือนกัน
เฮียศักดิ์บอกว่าขายมาโดยปกติ
ร้านหรือฟาร์มเฮียศักดิ์จะเอาเนื้อจระเข้เนี่ย

เลยเอาเนื้อจระเข้มาขายให้คนไทยน่าจะดีกว่า ปกติจีนเขารับ เขารับหมด จีน ไต้หวันฮ่องกงรับรับ อ๋อ ใช่ จีนนี่
จระเข้เอ้ยตาผมตาผมเพี้ยนไปปะเนี่ยทำไมเนื้อมันกระตุกอะ มันสดจัด ใช่สดไง สดจัดประหลัดบอก
นี่คือเนื้อจราเข้พอมาเป็นเนื้อจระเข้เราก็ไม่รู้แล้วมันเป็นเนื้อตัวอะไรกันแน่นะครับค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่ส่งไปจีนส่งไปฮ่องกงส่งไปไต้หวันส่งไม่ได้
มาส่งขายคนไทยแพ็คเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นโลเป็นโลเป็นโลแบบนี้ดีกว่า
ไปมาอยากจะให้คนไทยเปิดใจ กินเนื้อเข้กันสักหน่อย นี่ไง
เปิดใจแปลว่าอะไรคือทุกวันนี้คนเขากลัวไม่กล้ากินเนื้อจราเข้
มันมีตำนานมากมายและหน้าตาเขาก็ไม่เป็นมิตรที่เราควรจะไปกินเขาได้
ว่าไป ปุ้ยทานเลือดจระเข้นะ ทำไมฮะ เคยเคยทานแล้วเหรอ
บอกว่าทานเลือดจราเข้เนี่ยจะทำให้เหมือนบรรยาอายุวัฒนะหน้าเด็ก
เห็นไหมแล้วจระเข้ตั้งแต่หัวจรด หางนะใช่อ๋อ
ไม่ได้ทานเลือดสดนะฮะทานแบบอัดเม็ดอะ อ๋อทำเป็นเม็ด
เอาแล้วเลือดจะทำเป็นเม็ดได้ด้วยเหรอฮะ อ๋อเห็นไหม ได้ค่ะ
นี่คือสรรพคุณของจราเข้จริงๆตอนนี้หากหมูแพงราคาแรงค่ะ
ก็เลยมีคำแนะนำว่าหันหรือเปลี่ยนไปทานเนื้อจราเข้กันก็น่าจะดีเหมือนกัน
อยู่ที่ว่าคนไทยจะกล้าเปิดใจคุณเคยทานเนื้อยัง ยังเลย
เนื้อจราเข้ผมเคยทานบ่อยมันน่าจะเป็นคล้ายกับเนื้อไก่
มันจะกรุบแต่ว่าจะมีความกรุบกรับกรุบกรับมากกว่าเนื้อไก่ อร่อยมาก เหนียวไหมคะ เหรอ
คำว่าใช้คำว่าโคตรในใจไม่สุภาพ ไม่มีเลย มีกลิ่นไหม
แล้วแต่เราทำจะเป็นจราเข้ย่างจราเข้ผัดเผ็ดนะฮะได้หมดเลย
เข้หันเคยเห็นเข้หันไหมจราเข้หันแบบหมูหันเลย
นี่เขาขายกันตามริมทางเหมือนกันแต่ตอนนี้อย่างที่บอกไว้ว่าหน้าตาจระเข้ทำให้คนไทยไม่ค่อยจะกล้ากิน
ตำนานจราเข้ทำให้คนไทยก็ไม่กล้าแตะเหมือนกันแต่ตอนนี้จราเข้คือสัตว์เศรษฐกิจ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขายส่งนอกขายในประเทศไทย
ก็เลยมีคำแนะนำว่านี่คือแนวทางหากหมูแพงลองเปลี่ยนมากินเนื้อจระเข้ดูก็ดีเหมือนกัน ค่ะ
เปิดใจ อ่าแล้วถามต่อถ้าวันหนึ่งจระเข้แพงเราหนีไปไหนดีคะ
คงจะต้องเอาตามตัวริมคลอง

ใช่ที่มันชอบกัดฟัดกันอะ วรนุช

ก็ภาวนานะคะเอาใจช่วยทุกคนค่ะ